กินขนมถังแตกกันบ้างไหมล่ะนะฮะที่อุทัยธานีครับ
กินแล้วถังไม่แตกเพราะอร่อย
แป้งฟูนุ่มทีเดียวนะครับ
แล้วก็ได้รสชาติของมะพร้าวนะครับ
ที่สำคัญนะฮะ ขายมาสี่สิบปีได้แล้วครับ
คุณผู้ชมฮะ ใช่ ต้องอร่อยสิเนอะ สี่สิบปี
นี่คือขนมถังแตกโบราณของร้านป้าแจ๋วนะ
หรือเป็นที่รู้จักของชาวอุทัยธานีว่า

ตอนอายุสามสิบ สี่สิบกว่าปีแล้วก๊อฟนะฮะ
หากมองดูแล้วนะเหมือนร้านขายขนมถังแตกทั่วไป
แต่ถ้าว่าขนมถังแตกของป้าแจ๋วนะฮะ
มีความแตกต่างจากร้านทั่วไปนะครับ
ตรงที่มันเป็นขนมถังแตกโบราณดั้งเดิมครับ
ส่วนผสมที่ทำแบบนี้เนี่ยขายมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว ตั้งแต่ชิ้นละบาทอะ ตั้งแต่ชิ้นละบาทนะครับคุณผู้ชมฮะจนทุกวันนี้ขายชิ้นละสิบบาทคือมันกลายเป็นขนมถังแตกประจำจังหวัดอุทัยธานีไปแล้วใครอยากจะกินนะฮะขนมถังแตกต้องมาที่ร้านป้าแจ๋วครับ โอ้โ ฮค่ะ
เท่านั้น วันหนึ่งเนี่ยจะขายแค่แป้งที่หมักค้างคืนไว้เท่านั้นนะครับก็จะได้ประมาณสักสองร้อยชิ้นก็หมดแล้วนะฮะ การทำขนมถังแตกโบราณแต่ละชิ้นนะครับ ครับ อืม
เป็นความพิถีพิถันของ
เขาแป้งเนี่ยจะเทลงเตาร้อนนะครับให้พอดีพอดีโรยด้วยมะพร้าวขูด
น้ำตาลทรายงาดำคั่วมันจะหอมนะ

แต่ละชิ้นต้องกรอบนอกนุ่มใน
หากได้กินร้อนแล้วก็ยิ่งจะอร่อยเป็นสองเท่านะครับ
แจ๋วบอกว่าตอนนี้อายุมากแล้ว

จะส่งต่อให้หลานสาวที่แม่เพิ่งจะตกงานจากโควิดสิบเก้ามาพอดีเลยนะครับ
ตกมาตั้งแต่รอบแรกอะนะฮะตอนนี้ก็ฝึกทำคล่องแล้วล่ะ
กะว่าจะให้ขายแทนในทุกวันพระที่ที่ตัวป้าแจ๋วเนี่ยหยุดขายนะครับ
แล้วก็เร็วนี้เจอกับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปได้เลย
ใครอยากชิมขนมถังแตกสูตรโบราณป้าแจ๋วนะครับ
ก็ไปได้ที่หน้าตลาดสดเทศบาลสองอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
ขายตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสองวันพระ ป้าแจ๋วหยุดนะครับ